ดีกว่า บอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับรอยพญานาคนะคะ
ว่าไปเจอรอยหนึ่งค่ะทิ้งไว้กลางถนนลาดยางเลยนะคะ
ซึ่งเป็นความยาวกว่า๑๐๐เมตร
หน้าศาลปู่ตาอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์

เข้าไปดูดูแล้วก็มีอุปกรณ์พกไปด้วย
พกไปทำไมฮะ พกไปกราบไหว้ตามความเชื่อนะ มีธูป ค่ะ
บ้านในตำบลตรวจอำเภอศรีนรงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
แตกตื่นหลังจากที่พบว่ามีรอยคล้ายกับรอยพญานาค
เลื้อยขดไปมากลางถนนลาดยางเลยนะคะ
หน้าสารปู่ตาบ้านฉลีกหมู่ที่ห้าระยะทางกว่าหนึ่งร้อยเมตร
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นปฏิหารของพญานาคนะคะ
พอมีการขูดรอยดังกล่าวนี่ที่พื้นถนน
แล้วก็จับแล้วก็มาดมดู
บอกว่ากลิ่นคล้ายกับสมุนไพรโบราณ
และห่างจากศาลปู่ตาบ้านฉลีกออกไป
นี่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรบริเวณสะพานคลองส่งน้ำนะคะของบ้านนี้นะคะ
บริเวณทุ่งนาของชาวบ้านพบร่องรอยการแหวกก่อย่าด้วย
ลักษณะเหมือนมีงูใหญ่เลื้อยผ่านเป็นทางยาว

ชาวบ้านก็ต่างพากันยกมือไหว้
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเก็บรูปไว้เป็นที่ระลึกนะ
โดยมีชาวบ้านบางส่วนคุกเข่ากราบขอพร
ให้ช่วยประธานโชคลาภนะคะสำหรับพญานาค
พอข่าวนี้แพร่กระจายออกไปหมู่บ้านใกล้

รวมทั้งนักเสี่ยงโชคจากทั่วทุกสารทิศค่ะ

ขนาดใหญ่ด้วยแล้วก็ยาวด้วยนะคะ
คนที่เดินคนที่มาดูนี่ไม่ได้มาเฉยนะเอาดอกไม้ทูบเทียน
บางคนนี่เอาแป้งเหมือน เดิมเลยไปทาถนนเลยนะคะ ครับ
เป็นรอยตามรอยพญานาคเพื่อที่จะขอเลขเด็ดนะคะ
มีการตีกันไปต่างนานานะคะสำหรับเลขเด็ดนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสองห้าสี่ห้าชาวบ้านก็เลยเอาเลขสองตัวนี้นะไปเสี่ยงโชคต่อไปค่ะ
อืมนี่ไงคุณผู้ชมส่งเลขมาแล้วสองสี่ห้าเก้า
ไม่ใช่ เขาเชิญคอพกรุ่นสามไปสังสรรค์กันนะคุณผู้ชมส่งมาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่